คุณผู้ชมคะมาติดตามดราม่าของคุณกุ้งพลอยกนิตรินนะคะ
อดีตภรรยาของพี่หนุ่มสอนรามคุณผู้ชม

เธอออกมาไลฟ์ผ่านไอจีเยอะแยะมากมายนะคะ
ล่าสุดเธอออกมาเปิดใจปมดราม่าที่เกิดขึ้น
เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผ่านช่อง ยูทูบ ที่เธอทำร่วมกับผู้จัดการส่วนตัวคือเรียกว่าเป็นการเปิดใจยาวนานเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มมาคุณ
ยอมรับนะคะว่าที่ไม่พร้อมรับสายนักข่าวหรือว่าตอบรับไปออกรายการที่ไหนเพราะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมจริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการไลฟ์ผ่าน ไอ จี จนกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเธอยอมรับนะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าความใจร้อนของเธอนี่แหละ
ส่วนประเด็นที่อดีตสามีพี่หนุ่มสอนรามพูดถึงเรื่องที่เธอไปยืมเงินรุ่นพี่คนหนึ่ง จนต้องใช้คืนให้คุณกุ้งพลอยอธิบายว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะคะ เธอกับรุ่นพี่คนนี้เนี่ยสนิทกันมากสนิทกันเหมือนคนในครอบครัวเงินที่ขอไป ห้าพัน ค่ะ อืม เธอก็เข้าใจไปจริงๆว่ารุ่นพี่คนนี้ตั้งใจให้เป็นค่าขนมหลาน เธอไม่รู้เลยว่ารุ่นพี่คนนี้ ค่ะ
ไปทวงเงินจำนวนนี้กับพี่หนุ่มไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยค่ะ เรามีเงินสดที่ติดตัวไปเนี่ยพันกว่าบาทวันนั้นเนี่ย ก็เลยบอกกับพี่เหมือนพี่สาวอะให้พี่ยืมเงินห้าพันนะ
แค่โอนมา พอพิมพ์เสร็จก็วิดีโอคอลคุย และด้วยเราเป็นน้องเนาะเราก็บอกว่าเรารู้ว่าเขารักเราอะ เธอเข้าใจจุดอ่อน ของของพี่ น้องปะ รู้ว่ารัก เดี๋ยวขอเลยดีกว่าเนี่ยโทรขอไม่ยืมละ อะ ขอเราไม่ได้คิดจำนวนเงินตรงเนี้ย เป็นยืม เราก็คิดว่าให้แต่เขาให้หลาอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ อืม ไม่ยืมแล้วขอ เลยอ่า อ่า น อืม อืม
คือคุณกุ้งพลอยเนี่ยเขาเข้าใจว่าเออพี่คนนี้เขาให้แต่พี่คนนี้เขาเข้าใจว่าคุณกุ้งพลอยเนี่ย
ยืมเงิน ใช่แล้วมันมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่มีแฟนคลับของพี่หนุ่มเนี่ยออกมาแฉซ้ำ อ๋อเข้าใจไม่ตรงกัน
ว่าเธอเนี่ยติดเงินแม้กระทั่งกับแฟนคลับคุณกุ้งพลอยบอกว่าเธอเนี่ยนะ
รู้จักกับแฟนคลับคนนี้จริงตอนลำบากก็เคยขอความช่วยเหลือจริงค่ะ
แต่เรื่องนี้มันผ่านมานานมากจำได้ว่าเคยขอเลขบัญชีแฟนคลับคนนี้แล้ว
แล้วก็ห่างหายกันไปอ๋อเธอก็เลยฝากไปถึงแฟนคลับคนนี้นะคะว่า
เบอร์โทรก็มีติดต่อมาหาเธอได้เลยเงินที่เธอเคยยืมพร้อมที่จะคืนให้
ทำไมหลักพันจะใช้คืนไม่ได้เพราะที่ผ่านมาหนี้สินหลักล้านเธอก็หาทางใช้มาหมดแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่คุณปุ้งพลอยบอกค่ะคุณปุ้งพลอยยังเล่าด้วยนะคะว่ามีผู้ใหญ่คนนึง
ช่วยสอนช่วยเตือนสติเธอจนตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองใจเย็นลง
และความพยายามในการแก้ไขปรับปรุงตัวเองก็เพื่อหวังว่าวันหนึ่งอดีตสามีจะพร้อม
ให้เธอได้ทำหน้าที่แม่อย่างเต็มที่และช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะ
ในลึกๆอะเขาเป็นสามีที่ดี เวลาที่เราพูดไปโดยที่อารมณ์เราไม่คิด
แล้วเราไปกระทบเนาะแต่ว่าเราก็ถ้าเราไปกระทบเขาอะเราก็ถ้าเรารู้สึกผิดเราก็ขอโทษ
คำว่ารอให้เขาใจอ่อนอะคงไม่ใช่ มันน่าจะเป็นคำว่ารอให้เขาพร้อม อ่า พร้อม
เห็นว่าเราเนี่ย น่าจะดูแลลูกให้ความ อบอุ่นลูกจับมือกันไปด้วย กันได้ อืม อะ
แล้วเราก็มาช่วยดูแล ลูกเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะเรื่องแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลากันสักนิดนึง ค่ะ